มีหนุ่มคลั่งขอเงินแม่ไปซื้อเหล้าไม่ได้นะคะ
ก็เลยคุ้มคลั่งแล้วไปทำร้ายยายซึ่งป่วยติดเตียงจนเสียชีวิตคาบ้าน
ตำรวจก็ได้นำตัวหนุ่มรายนี้ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วนะคะ
ไปติดตามประเด็นนี้จากรายงานเลยค่ะ
ตำรวจคุมตัวนายประจักษ์อายุ ยี่สิบเก้า ปีไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านพักในตะบนวังหลวงอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
หลังก่อเหตุทำร้ายยายแท้วัย แปดสิบหก ปีจนเสียชีวิต
และระหว่างทำแผนเขาได้ก้มกราบขอขมาศพ
ร่างอันไร้วิญญาณของยายที่ต้องมาสังเวยชีวิต
เพราะฤทธิ์ยาบ้าที่ตัวเองเสพเข้าไป
นายประจักษ์สารภาพว่าก่อนเกิดเหตุ
ดื่มเหล้าขาวไปสองขวดและเสพยาบ้ามาเม็ดครึ่ง
ก่อนจะเมาอารวาสเพราะขอเงินแม่ไม่ได้
จากนั้นแม่วิ่งหนีไปแจ้งผู้ใหญ่บ้าน

นายประจักษ์จึงใช้เท้าเตะไปที่ใบหน้าและหัวของยายถึงสามครั้งจนเสียชีวิต หลังเกิดเหตุเขายังนอนข้างๆศพยาย
ตำรวจและผู้ใหญ่บ้านมาจับตัวไป แม่ผู้ต้องหาบอกว่าลูกชายขอเงินสามร้อยบาทไปซื้อเหล้า
แล้วขอเงินหนึ่งร้อยบาทอีกสองรอบ
หลังจากนั้นได้ให้แม่ไปซื้อไม้ขีดไฟที่ร้านค้า
โดยบอกกับแม่ว่าจะซื้อมาเผากระท่อมในห้องน้ำ
หลังจากนั้นลูกชายได้ออกมาจากห้องน้ำ
ก่อนจะมาทะเลาะกับแม่แล้วตะคอกใส่แม่ว่า
วันนี้จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งตายก่อนจะเกิดเหตุสลดขึ้น
แต่กินมามันก็มาขอเงินเฮาถ้าขอมาได้มันก็เบา
แห้งหายฟืดหายฟื้อให้เฮา
ถ้าเฮาบ่ให้เฮาก็ย้านบ้าน ขอยามใดก็ให้ยามนั่นล่ะเงินนั่น ขอหน่อยก็
ให้หน่อยขอหลายก็ให้หลาย ให้เบิดแล้วแม่ก็ว่าบ่มีหรือโตนยายเว้าพื้นหัวใจแม่นี่
บริตนเนี่ยมัน พูดเลยผู้ผู้แม่อยู่กับน้ำยายบ่เอายายนี่ มันมันเบิดความสิเว้า เฮามักเฮาหักแม่เฮา มันเฮ็ดแม่เฮาคักโพด เฮาก็เลยเสียใจเฮาก็เลยอันนั้นบ่ได้ แม่นเพิ่นวางใดเฮาก็นั่นคือเขา

ที่ผ่านมาพฤติกรรมของนายประจักษ์เป็นที่เอือมละอาของชาวบ้าน
บางคนอยู่ไม่ได้ต้องย้ายไปอยู่ที่อื่น
ด้านผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก่อนหน้านี้นายประจักษ์เป็นคนดี

แต่หลังจากติดสุรายาเสพติดก็อารวาสเป็นประจำ
เป็นห่วงผู้นำกับพยายามตลอดครับเป็นห่วงตลอด

เป็นคนมีสมมาคารวะ

มาเสียเพราะว่าคันกินคันได้กินแล้ว

เปลี่ยนจากอีกคนหนึ่งเป็นคนหนึ่ง
โดยในวันพรุ่งนี้ตำรวจสพเสรภูมิ
จะนำตัวนายประจักษ์ไปส่งสารฝากขังในข้อหา
ทำร้ายบุพการีจนถึงแก่ความตาย
เสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง
ซึ่งจากการตรวจสอบประวัติพบว่า

แม่ผู้ต้องหาบอกว่าถ้าเป็นไปได้

เพราะกลัวว่าแม่จะเป็นคนต่อไป
ที่จะต้องมาสังเวยฤทธิ์ยาบ้าของลูกชายอีก
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน